นครนายกเนี่ยบุกสยบพระคลั่งคลั่งขนาดไหน

อารวาสจนวัดแทบพังฮะ ไม่ทำไร

แม้จะเป็นนุ่มใหญ่พระรุ่นใหญ่แล้ว
ชื่อว่าพระประเสริฐอายุห้าสิบสองปี

ข้าวของพังทลายภายในวัดเรียบร้อยหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปฏิบัติการในการรอทีเผลอ

พอแย่งมีดได้ที่แล้วก็ล็อกแขนล็อกขา
ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกตัวล็อกกุญแจมือ

ถือมีดขอด้ามยาวทำลายข้าวของ

วัดสะบกเขียวอำเภอเมืองนครนายก

หากโดนแขนโดนคอ

ก่อนจะเปิดปฏิบัติการสยบพระคลั่งเนี่ย
เชิญลูกของพระรูปนี้มาคุยกับพ่อหน่อย

จะทำให้คลายความเครียดของพระได้

ลูกชายมาหลบหนีมีดขอ

ดังนั้นเชิญลูกชายมาก็ไม่สามารถสยบได้
สุดท้ายต้องเปิดปฏิบัติการ

และมาอยู่วัดนี้ก็ยังมีอาการป่วยนะ
พระลูกวัดรูปอื่นก็คอยให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี

ขอว่าคราวนี้ต้องไปรักษาตัวให้หายเด็ดขาด
จึงจะสามารถออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง